วันก่อนที่เจออยู่ไกลกลางแม่น้ำ

จากบางประกงเนี่ยมาอยู่แถวแถวคูน้ำข้างถนนครับ

กระบวนการและวิธีค่อนข้างยากนี่คือคูน้ำข้างทางถนนสายบางน้ำเปรี้ยว
สถานีรถไฟคนงานโรงสีข้าวเข้ามาเห็นก่อน

พอแจ้งเจ้าที่เจ้าที่มาเนี่ยมันมุดน้ำหนีเลยฮะ
และเจ้าหน้าที่มีการประเมินแล้วกู้ภัยฉะเชิงเซาประเมินแล้ว
พิกัดตรงนี้คือคูน้ำคูน้ำข้างถนน
หากลงไปจับรับรองมันกัดแน่
ดังนั้นจะขอดำเนินการด้วยการสูบน้ำออกสักส่วนหนึ่งก่อน
สูบน้ำออกสักส่วนหนึ่งจนกระทั่งเห็นตัวจราเข้

ดูแสงแดดฮะไล่เรียงกันไปแบบนี้จนกระทั่งแสงหมดอะ

เจอยังเนี่ยนี่ตรงนี้ใช่ฮะมันอยู่ตรงนั้นจากนั้น
โอ้โหนี่เจ้าหน้าที่เก่งมากนะมือเปล่าทุกคนเลยเหรอ
มือเปล่าหมดเลยโอ้โหห้านายลงไปจับจราเข้
เฮ้ยพี่เหมือนจับปลาดุกเลยนั่นเข้นะ พี่ เออ
ชำนาญการมาก ไม่ได้นะฮะรอบนี้จับไม่ได้
แล้วไงมันดิ้นหนีมันดิ้นหนีแล้วมันจะสะบัด
มันจะมากัดฮะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งเนี่ย
ต้องเอาไม้กดปากกันไว้เจ้านี่นี่เอาไม้กดปากไว้
เจ้าหน้าที่ที่ใส่หมวกเขียวต้องเอาเชือกอ้อมตัวมันลงไป
และรัดตัวมันขึ้นมารัดตัวมันขึ้นมา
เพื่อลากมันขึ้นมาบนบกเอาละขึ้นบกละเสร็จมนุษย์แล้ว
จึงสามารถจับตัวไอ้เจ้าเข้ตัวนี้มาได้ฮะ
และดูสรีระร่างกายแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวเดิมที่ชาวบ้านเขาแจ้งก่อนหน้านั้น
ไอ้ตัวนั้นมันสามเมตรได้มั้งสองเมตรสามเมตร
ไอ้ตัวนี้เนี่ยประมาณสักสองเมตรเท่านั้นเอง
ถือว่าคนละขนาดนะฮะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่
แต่ว่ารอบนี้ก็สามารถจับเข้ได้ไปไปมาตรวจสอบมาตรวจสอบไป
เจ้าเข้ตัวนี้สรีระไม่ถึงสองเมตร
เมตรห้าสิบเซนติเมตรเมตรครึ่งเท่านั้นเอง
ที่มาที่ไปถามมาแล้วมันก็ไม่ยอมตอบมันปากแข็ง

มันเป็นเข้เลี้ยงหรือมันเป็นเข้หลุดมาจากพิกัดไหนกันแน่

ยังมีเข้ตัวเดิมอยู่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
เพราะไอ้เข้ตัวนี้กับตัวที่แล้วคนละตัวกันนะ ฮะ โอ้ น่ากลัว